และในวันนี้นะคะ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยรังสิต
ได้ออกมาเปิดเผยหลักสูตรการเรียนการสอน
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
ซึ่งก็บอกว่ามีความโดดเด่นน่าสนใจ
ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงก็ตามค่ะ
ที่เปิดสอนคณะแพทยศาสตร์มาแล้วกว่า ยี่สิบ รุ่น
ปัจจุบันพบว่าเด็กมีความสนใจมากขึ้น
เพราะความโดดเด่นที่ทางมหาวิทยาลัยรังสิตได้ร่วมมือกับกรมการแพทย์
โดยมีโรงพยาบาลราชวิถีและโรงพยาบาลเลิศสิน
เข้ามาผลิตแพทย์ร่วมกันค่ะ
หลักการก็คือเรียนเราจะเรียนวิชาพื้นฐานอยู่ที่รังสิตสามปี
จะเรียนทางด้านวิชาพื้นฐานแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์

ปีหลังเนี่ยเขาจะถูกส่งไปเรียนที่โรงพยาบาลราชวิถี
อีกกลุ่มหนึ่งจะถูกส่งไปเรียนที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ นะครับ

ที่เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชน

โรงพยาบาลราชวิถีก็ถือเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดของกรมการแพทย์
แล้วก็เลิศศิลป์ก็ไม่ได้น้อยหน้าราชวิถีก็เป็นอันดับต้นๆของกรมการแพทย์
สำหรับการเรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มค่ะ
กลุ่มแรกคือแพทย์รังสิตราชวิถี
กลุ่มที่สองคือแพทย์รังสิตเลิศสิน
แต่ละปีจะมีการเปิดสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อสองครั้ง
ซึ่งปีนี้ทางมหาวิทยาลัยเปิดรับเข้าศึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์เพียง หนึ่งร้อยสามสิบ คนเท่านั้น
แบ่งเป็นแพทย์รังสิตราชวิถีร้อยคน และแพทย์รังสิตเลิศศิลป์สามสิบคน
โดยนักเรียนที่สอบได้จะต้องเลือกทันทีนะคะ ว่าจะอยู่กลุ่มไหนก่อนเข้าศึกษา
ส่วนค่าเล่าเรียนวิทยาลัยแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตอยู่ที่ปีละ ห้าแสนห้าหมื่น บาท
รวมระยะเวลาการศึกษาทั้งหมด หก ปี เป็นเงิน สามล้านสามแสนบาท
รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่า
ทุกคนที่จบแพทย์จะต้องสอบใบประกอบโรคศิลป์ทั้งหมดเทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยอื่นๆ
พร้อมกับย้ำว่าแพทย์ควรเป็นผู้ที่เสียสละไม่ใช่คนโกง
เพราะหากทุจริตแล้วถูกจับได้เหมือนกรณีที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เสียอนาคต
รวมทั้งผู้ปกครองก็ไม่ควรสนับสนุนให้ลูกทุจริตด้วยนะคะ